อ๋อเหรอ

ถ้าหนูอยากได้เงินรางวัลแล้วผ่านข้อต่อไป

นี่หนึ่งกิโลเหมือนกัน ราคาถูกที่สุดแล้วก็แดงด้วย ค่ะ
อะนี่สิผลไม้มงคล

ค่ะ อ่านี่ถูกสุดแล้วถูกสุดแล้ว

ดีแบบนี้แน่นอนค่ะจะต้องเป็นคนที่รับประทานผลไม้แน่ๆเลยแต่ว่าไม่รู้ว่า

ทั้งสามชนิดเนี่ยคุณเคยรับประทานกันบ้างไหมนี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ

น้ำหนักเท่ากันหมดนะไม่เกี่ยวกับลูกเล็กลูกใหญ่นะ
เพียงแต่ว่าแตกต่างกันว่าผลไม้อะไรเท่านั้นเอง

นะ แต่ว่าบางทีมันก็มียี่ห้อมีพันธุ์มันอีกนะ

คะสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

คุณคิดว่าสละราคาถูกที่สุด
งั้นเป๊กจะเฉลยแก้วมังกรน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
ที่คุณตั๊กและคุณสายไม่ได้เลือก

บาท มันถูก

มีเสียงเงื้อคางจากลำคอมาเลยว่าทำไมมันถูกล่ะ

งั้นเป๊กจะเฉลยแตงโมนะที่คุณตั๊กและคุณทรายไม่ได้เลือก

นะเพื่อนกริ้วแล้วตอนนี้
สละที่คุณตั๊กและคุณสายเลือก
ราคาต้องถูกกว่าสามสิบเจ็ดบาทค่ะ
สาวๆถ้าแพงกว่าสามสิบเจ็ดบาท

จะเสียชีวิตจะเสียทรัพย์ให้กับสละหรือเปล่า

มาทีละตัวค่ะมีเลขห้ามาแล้วค่ะ

และผลไม้สีแดงน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
สละเป็นผลไม้ที่ราคาถูกที่สุด คุณ

นี่คุณรู้ตัวไหมมาครึ่งทางแล้ว

พัน บาท ครึ่งทางแล้วนะตอนนี้
ห้า หก เจ็ด แปดอีกสี่ข้อ
คุณถึงข้อแจ็คพอร์ตหนึ่งแสนบาท
แต่ว่าคุณต้องผ่านข้อที่ห้าไปให้ได้ก่อน
ข้อที่ห้าค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

ข้อต่อไปถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เป็นไงสลัดถูกไหม?

พี่บอกแล้วไงพี่บอกแล้ว

และอันต่อไปเนี่ยสำหรับสาวๆที่ร้อนแรง

นี่คือไฟลอยของคุณโรเบิร์ต

ยี่ห้อชิป มี สามชิ้นนะครับ ค่ะ
ไม่น่าแพงและก็ไม่น่ารอดข้อนี้

กล่องนึงมีสี่ร้อยก้านค่ะ ครับผม ที่สำคัญราคาถูกที่สุด ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

ปืน ปืน ถูก
แล้วแต๊ด เตาแก๊ส เฮ้ยอะไรนะเตา

จุดเตาแก๊สแล้วจุดไฟรักได้ไหมคะพี่
นอกจากจุดไฟรักแล้วต่อไฟลอยได้ไหมคะพี่
ไม่ต้องยิ้มพี่มีเมียซะแล้ว
คำถามข้อนี้มูลค่า สองหมื่นห้าพัน

นะคะไฟทั้งสามแบบนี้ค่ะ
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

อันแรกนี่ไฟแชคเคยซื้อไหมคะคุณตั๊กคุณซาย

สุดท้ายเขาก็ทิ้งไปเหลือไว้แต่ไฟแชค

มันก็ มีหมดทั้งสามอย่าง เลย เออ อันนี้ร้าน ยี่สิบบาทก็มีค่ะ
แต่พี่บอกนะว่าไม่รวมไม่ใช่ราคาในร้านยี่สิบบาทแน่นอน
คุณผู้ชมสามารถเซลฟี่กับหน้าจอแล้วก็ร่วมเล่นเกมท้ายรายการกับเป๊กได้ค่ะ
อันเนี้ยน่าจะต้องแพงอยู่แล้วถูกปะ
ได้ราคาโปรโมชั่น คราวนี้ก็มาอยู่มาดูที่ สองอันนี้

ก็อันหนึ่งก็ต้องสิบนิดๆป่ะ อ่าสิบเท่าไหร่

เหมือนแบบตอนเด็กๆเหมือนเคยซื้อแบบแค่ ไม่ ไม่ถึงห้า กล่องหนึ่งอะกี่ บาท

ดูสับสนน่ะน่าช่วยเหลือมาก

คุณจะใช้ไหมหรือว่าคุณจะตอบเลย

ตอบเลยไหม ถือว่าเป็นคำตอบไหม ตอบเลย

คุณตาคุณซายถ้าข้อนี้คุณตอบผิดนะ

เงินที่คุณสะสมมาเท่าไหร่ก็ตาม

เกมจบกลับบ้านมือเปล่าทันทีนะคะ

อันที่สามนี้ค่ะปืนจุดเตาแก๊ส

ไม้ขีดไฟสี่ร้อยก้าน
ที่คุณทรายและคุณตั๊กเลือกราคาอยู่ที่

คุณทรายคุณตั๊กเมื่อกี้คุณดีใจอะไรกัน?
ที่จะว่าถูกกว่าเพราะว่า ไม่
เนี่ยเขาเพิ่งถูกกว่าปืนจุดเตาแก๊สแต่ถ้าเขา
แพงกว่า ไฟแชคทั้งสามอันนี้

และนี่คือไฟแช็คที่คุณทรายและคุณตั๊กไม่ได้เลือก

กว่า แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า